มาดูเรื่องเตือนภัยกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้หญิงนะคะ
เกิดขึ้นกับกรณีของผู้หญิงรายหนึ่งนั่งอยู่ในรถค่ะกำลังรอน้องสาว
ลงไปซื้อของนะคะปรากฏว่าคือเขาไม่ได้ล็อกประตูรถ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะเข้ามาในรถของเขาค่ะ
ลองนึกดูนะถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วนั่งอยู่ในรถคันนั้น
ใจคอคงไม่ดีแหละค่ะอยู่มีผู้ชายแปลกหน้าพยายามจะเปิดประตูรถแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยไว้ในเพจที่ชื่อว่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณทุ่มครึ่ง
เธอบอกว่าเธอขับรถกระบะมากับน้อง
มาจอดซื้อของในปั๊มน้ำมันในอำเภอหัวไส
แล้วน้องของเธอก็เข้าไปซื้อของในร้านเธอนั่งรออยู่ในรถ
ผู้ชายคนที่สวมเสื้อสีส้มคนนี้ค่ะ
เขาก็นั่งอยู่ที่มานั่งตรงหน้ารถ
บอกว่าเห็นเขามองมาในรถครู่นึง
พอเห็นว่าเธอนั่งอยู่คนเดียวเขาก็เดินมาตรงฝั่งคนขับ
แล้วเธอสังเกตเห็นความผิดปกติเธอก็ไวนะ

ผู้ชายคนนี้ตอนแรกมาเคาะเคาะก่อน
เหมือนกับจะลองดูว่ามีคนอยู่ในรถหรือเปล่า
แล้วพยายามดึงอะจะเปิดประตู เนี่ยนะคะ จังหวะเนี้ย
แล้วโชคดีจริงจังหวะนั้นคนส่งของรถคันข้างมาที่รถพอดี
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเดินหนีไป
แต่ว่าสายตายังมองที่รถอยู่ตลอดเวลา

ทีมข่าวของเราค่ะก็ติดต่อไปที่ผู้หญิงคนนี้นะคะ
เธอเล่าบอกว่าปกติไปซื้อของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้

แต่ดูจากพฤติกรรมที่มาเคาะกระจกแล้วพยายามดึงประตูรถเนี่ย

คนสติดีแต่คิดไม่ดีแน่นะคะ
ก็มั่นใจว่าไฟคือบางคนบอกเอ๊ะไฟไปแยงตาเขาหรือเปล่า

บอกว่ามั่นใจนะว่าไฟไม่ได้ไปแยงตา
เพราะว่าเธอหรี่ไฟที่รถแล้วค่ะ
คือมันไม่ได้เหมือนกับคนบ้าหรือว่า
ของยศค่ะมันจะมีอยู่ในคลิปตอนที่ว่ากำลังเลี้ยวเข้าไป ไปตอนที่คือรถยังจอดไม่สนิทนะคะจะเห็นได้ว่า

เดี๋ยวนี้นะครับภัยมาถึงตัวกันง่ายเลยนะครับ